คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้ยังอยู่กันที่ประเด็นที่หลายๆคนให้ความสนใจนะคะ
จากกรณีของคุณเบ้นอักษรกิจสามีของคุณแพทย์นับประพา
ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่ามีส่วนเชื่อมโยงกับเครือขายยาเสพติด
ล่าสุดคุณแพทย์ออกมาประกาศว่าพรุ่งนี้จะไม่มีการแถลงข่าวใด
เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเธอท้องแก่แล้วที่สำคัญยังไม่สามารถติดต่อสามีได้ในขณะนี้ค่ะ
จากกรณีที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเข้าตรวจค้นและอายัดทรัพย์สินของเบนซ์อัครกิจ
สามีของนางเอกสาวแพทย์นับประพา
เนื่องจากต้องสงสัยว่าเชื่อมโยงกับเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ของประเทศเพื่อนบ้าน
ล่าสุดนางเอกคนดังได้โพสต์เฟซบุ๊กแพทณปภาตันตระกูล
แชร์ข้อความของผู้จัดการส่วนตัวที่ระบุใจความว่า
ขอให้ทุกคนรอข้อเท็จจริงก่อน เพราะขณะนี้แพทย์กำลังตั้งท้อง
และจะคลอดในอีกสิบวันข้างหน้าไม่ควรมีเรื่องให้เครียด
อีกทั้งเหตุการณ์ทั้งหมดแพทไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริง
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดจึงไม่สามารถตอบคำถามแทนสามีได้
ดังนั้นขอให้ทุกคนรอฟังจากเบ้นเพียงคนเดียวเท่านั้น
โดยภายหลังโพสต์ข้อความชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความเห็นใจ
และส่งกำลังใจให้นักแสดงสาวซึ่งกำลังจะคลอดน้องเรสซิ่ง
ลูกชายคนแรกในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้เป็นจำนวนมาก
นอกจากนั้นผู้จัดการส่วนตัวยังได้ชี้แจงกับบันเทิงไทยรัฐด้วยว่า
ขอยกเลิกการแถลงข่าวของแพทย์ในวันพรุ่งนี้
เพื่อให้แพทย์ได้พักผ่อนเตรียมตัวคลอด
และได้ลางานกับทีมงานรายการต่าง
แพทย์ทำหน้าที่พิธีกรไว้ล่วงหน้าแล้ว
และจะขอทำหน้าที่คุณแม่หลังคลอดดูแลลูกชาย
พักหน้าจอเป็นเวลาหนึ่งเดือนค่ะ
คุณผู้ชมคะล่าสุดมีรายงานเข้ามาว่าหนุ่มเบ้นอัครกิจนะคะจะเข้าให้ปากคำในฐานะพยานในวันพรุ่งนี้นะคะเวลาบ่ายสามโมงตรงที่กปปสค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะลำดับเหตุการณ์เส้นทางความรักของสาวแพทณปภากับหนุ่มเบนซ์เรซซิ่งกันค่ะ
นี่เป็นภาพตอนรักหวานชื่นก่อนที่จะมีการแต่งงานกันพอขึ้นมานะคะชื่อของเบนส์อักษรกิจวอรโระเจริญเดตหรือว่าคุณเบนส์เรซิ่งเนี่ย
ฉายาในวงการนักบิดสองล้อของเขานั่นเองนะคะเบนซ์เรซซิ่งโด่งดังเป็นที่รู้จักในแวดวงบันเทิงเพียงชั่วข้ามคืนต้องบอกแบบนี้
หลังจากที่ตกเป็นข่าวกับนางเอกลูกกระตันยูแพทย์นับประพา
ตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
แฟนคลับของเบนท์เรสซิ่งก็พากันเรียกแพทณปภาว่าซ้อเล็ก
อืมนะคะและในวันที่สิบสองกรกฎาคมปีเดียวกัน
ทนับประพามีการโพสต์รูปคู่กับเบนท์เรสซิ่งเป็นครั้งแรก
และก็เป็นที่มาของการติดแฮชแท็กอัครปภา
ที่มาจากชื่อจริงของทั้งคู่ก็คืออัครกิจกับณปภานั่นเอง
ถ้าจำกันได้โอ้โหแฮชแท็กนี้ โด่งดังมากนะ
เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่มาแรงมากเลยจริงนะคะ
เดือนถัดมาวันที่ สิบเอ็ด กันยายนเบ้นอัครกิจทำเซอร์ไพรส์ค่ะ
หลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ

ดิฉันจำได้วันนั้นเนี่ยทีมข่าวของเราก็ได้มีการรายงานข่าวนี้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ที่เรียกได้ว่าสาวหลายคนอิจฉามากนะ

สิบเก้า กันยายนค่ะแพทย์ณปภาและเบนเรสซิ่งนะคะ
ตั้งโต๊ะแถลงข่าว ว่านางเอกสาวเนี่ยตั้งท้องได้สี่เดือนแล้ว
ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะคะพร้อมกับตั้งชื่อลูกน้อยในครรภ์ที่เป็นทารกเพศชายว่าน้องเรดซิ่งนะคะ
พฤศจิกายนค่ะแพทย์เบ้นนะคะจัดพิธีวิวาเป็นการภายในที่โรงแรมภูแมน
ท่ามกลางผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนสนิทในวงการรวมถึงคุณแม่ของนางเอกสาวด้วยนะคะ
และในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะเป็นวันที่แพทณปภาได้เลิกผ่าคลอดลูกชาย
ก็คือน้องเรสซิ่งออกมาแล้วนะคะต้องบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้สาวแพทเนี่ยท้องแก่มากแล้ว อ่า
เหลืออีกประมาณสิบวันเท่านั้นเธอจะคลอดลูกนะคะแล้วเธอก็มีการบอกผ่านผู้จัดการส่วนตัวว่า
สาเหตุที่เธอไม่ได้ไปทำรายการเมื่อช่วงเช้าเนี่ยเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยลาคลอดเป็นเวลาสิบวันไว้ก่อนหน้านี้แล้ว